ขอบคุณคนขายครับที่ว่าน้องไล่
เคยซื้อกัน เคยอุดหนุนกันอยู่ตลอด

เหลือรัฐบาลมาตลอด อาจารย์ได้ฝันบ่ได้ฝันหยังบ่ บ่บ่ฝันครับ เลขที่ผมได้มาเลขเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่เป็นเลขเป็น

ได้เปลี่ยนรถเข้ามาขี่รถเบนซ์นะขี่รถเบนซ์นะ หลังหลังจากนี้หลังจากนี้ก็ ตามฝันไว้กัน สอง สองสี่ สี่สองสองสี่ลาดยาง
แม่นครับ ไปสุดพุ่นเลยสาม
จะทำบุญตักบาตรเราเลิกซื้อตลอดชีวิต
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก ศูนย์แปดเจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดเจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด ฟังอีกครั้งนะคะ
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพัน

มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล